ตัวเลขตอนนี้เพิ่มขึ้นทั่วประเทศนะคะย้ำกันก่อนนะว่าห้าสิบเก้าจังหวัด
จากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วค่ะ
ตอนนี้โควิดเนี่ยนะคะและแต่ละจังหวัดตอนนี้ก็มีมาตรการแตกต่างกันไปเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องความเข้มงวดใครจะเข้าจะออกพื้นที่
บางพื้นที่ปิดหมู่บ้านปิดตำบลปิดอำเภอบางจังหวัดปิดจังหวัดไปแล้วดาว
ตัวเองไปเลย ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบ
ไล่เรียงรายละเอียดกันหน่อยว่าจุดไหนเขาเข้มงวดจุดไหนเขาปิดเนี่ยนะคะ
จุดนี้คือจุดตรวจขุนวัยเทศบาลนครยะลา
ตำรวจเขาตั้งจุดตรวจขึ้นมาปิดกั้นเส้นทางเข้าเมือง
ไม่อนุญาตให้รถที่มาจากปัตตานีวิ่งเข้าเมืองยาลานะคะ
ใครที่จะเดินทางนะคะ ฟังเลยนะคะจากปัตตานีมายะลา
เส้นทางนี้จุดตรวจขุนวัยเขาตั้งขึ้นมาปิดกั้นเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็รับทราบ

ส่งผลให้การจราจรค่อนข้างติดขัดนะคะ
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงได้ตอนนี้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ
คำสั่งนี้ออกเมื่อช่วงเย็น ยี่สิบเก้า มีนาคมจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดยะลาค่ะ
เนื่องจากปัจจุบันนี้ยาลามีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในหลายอำเภอ
ส่วนอีกหนึ่งจังหวัดนะคะเป็นจังหวัดท่องเที่ยว
จุดนี้มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ
มาตรการค่อนข้างเข้มงวดค่ะมีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเป็นประจำเลยนะคะ
มาตรการของภูเก็ตผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนี้ค่ะ
สั่งปิดช่องทางเข้าออกพื้นที่จังหวัดนะคะ
พื้นที่จังหวัดคือทั้งจังหวัดเลยนะ
ยกเว้นช่องทางเดินอากาศตั้งแต่ศูนย์นาฬิกา
จุดศูนย์หนึ่งนาทีของสามสิบมีนาคมก็คือปิดแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อคืน
ไปจนถึงสามสิบเมษายนจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้ภูเก็ตล็อกดาวน์ค่ะหนึ่งเดือนเต็ม
ส่วนที่พังงาอันนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ
คนไทยก็เยอะค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศมาตรการ
ล็อกดาวน์ป้องกันโควิดเหมือนกันเลยนะคะมีการตั้งจุดสกัดบริเวณแยกมรุย
อำเภอทัพปุดนอกจากนี้มีจุดสกัดด้วยนะคะ
เป็นการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้มงวดทุกจุดค่ะ
กันแบบไปเช้าเย็นกลับเท่านั้นแต่ว่าต้องรายงานตัวเพื่อขออนุญาต
กับทางในอำเภอกับทางเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อถึงที่อยู่ที่อาศัยอยู่
ไปทำงานอะไรจะต้องแจ้งให้เขาช่วงนี้เผื่อเวลาหน่อยนะคะใคร
ที่จะไปทำงานเนี่ยนะคะส่วนผู้ติดเชื้อต้องกักตัวสิบสี่วัน
พร้อมให้เจ้าบ้านแจ้งต่อพนักงานควบคุมโรค
ในพื้นที่ทราบทันทีหากฝ่าฝืนหากฝ่าฝืนปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ
จากภาคใต้ขึ้นมาที่นครพนมนะคะภาคอีสานค่ะ
มีการปิดพื้นที่หมู่บ้านเสี่ยงอันนี้เป็นหน่วยเล็กลงหน่อยนะหมู่บ้าน
นะคะ ปิดไปสองหมู่บ้าน คือบ้านท่าดอกแก้วหมู่ที่ห้าและหมู่ที่หกตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทน จุดนี้ในสองจุดที่เขาปิดนี่นะคะ สี่ร้อยครัวเรือนอยู่ในนั้น
ทำไมจะต้องปิดเพราะว่าไปตรวจพบว่ามีหญิงอายุหกสิบสามค่ะ
เดินทางกลับจากกรุงเทพติดโควิดมาปิดกั้นทางเข้าออกเป็นวันที่สามแล้วนะคะ
ตรวจคัดกรองไม่ให้มีการเข้าออกซึ่งจะถือว่าเป็นการเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปทำความสะอาดทั้งหมู่บ้านแบบนี้เลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะกักตัวผู้เข้าข่ายติดเชื้อสามสิบสี่คน
เป็นชาวบ้านคำสว่างหมู่ที่สองตำบลนาเดืออำเภอศรีสงคราม
เนื่องจากกลุ่มนี้เดินทางไปร่วมงานแต่งงาน
หมู่บ้านท่าดอกแก้วที่เขาปิดไปแล้วแล้วก็พบผู้ติดเชื้อ
ต้องกักตัวสิบสี่วันนะคะแล้วก็เพิ่มมาตรการเข้มงวดทุกด้าน
รวมไปถึงประสาน สิบสอง อำเภอในนครพนมค่ะ
ระดมเจ้าหน้าที่กันตรวจสอบเฝ้าระวัง
แล้วก็ระดมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในจุดเสี่ยงทุกจุดค่ะ
แต่ประชาชนนะคะเหมือนเดิมค่ะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ

เมื่อวานนี้รองวิศนุเครืองามบอกแล้วว่า
ในกรุงเทพยังเห็นรถเยอะอยู่เลย
ถ้าเกิดว่ายังออกมาเพ่นพันกันแบบนี้
ก็เป็นไปได้นะว่าอาจจะล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครนะคะ
เพราะฉะนั้นอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ